สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน

ดำน้ำเองก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ชอบทำ

ก็จะมีการไปเก็บขยะที่มันถูกทิ้ง

เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างของพวกผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม
พอดีได้ข่าวว่าที่มูลนิธิเขามีโครงการ
ในการนำเอาลังกระดาษที่เหลือใช้แล้ว
มาทำให้มันเกิดประโยชน์กับป่าไม้
เราก็เลยมาขอความรู้ว่าเอ๊ะเอาไปใช้ยังไงทำยังไง
เพราะว่ารังกระดาษเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้ว

เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันมีโครงการแบบนี้

มาทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อยอดขึ้นมา
เราก็มาทาบตามแบบวงกลมที่ เราเคยตัดกันอ๋ อ

ถ้ากระดาษไม่เท่ากันจะมีผลต่อต้นไม้
นอกจากนี้กระดาษลังอะยังช่วยกักเก็บความชื้นได้อีกด้วย
แล้วก็กระดาษรังก็จะย่อยสลายเองในหนึ่งปี

ใช่เหมือนเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราปลูกลงไปด้วย
มูลนิธิเราเนี่ยค่ะเอ่อเป็นองค์กรอิสระด้านสิ่งแวดล้อม
ที่ทำงานเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ซึ่งกระดาษลังที่นำเรานำไปใช้อะค่ะ
อย่างพื้นที่แปลงล่าสุดของเราที่อำเภอเสิงสาง
จังหวัดนครราชสีมาในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องหญ้าที่เป็นอุปสรรค

มันจะช่วยควบคุมวัชพืช
มัน ขึ้น ขึ้นแข่ง ต้นกล้าเลยขึ้นดีมากเลยทีเดียว
เคนี่
เหมือนไหมอะ ใกล้เคียงนะฮะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ

ขุดดินไว้รอเรียบร้อยเพื่อสาธิตวิธีการใช้กันค่ะ
ที่เรากรีดตรงกลางเราก็ นี อืมโอเค

หลังจากที่ได้มาเรียนรู้วิธีการนะครับ

สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเห็นเลยก็คือว่า
อย่าไปคิดว่าเราเองไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่า
มันไม่มีใครหรอกบนโลกใบนี้ที่จะไม่มีคุณค่า

เพียงแต่ว่าจะเห็นมันหรือว่าจะหามันเจอหรือเปล่า
อย่างกล่องลังที่เราทิ้งกันอยู่ทุกๆวันเนี่ย

มันก็สามารถไปสร้างคุณค่าให้เกิดกับป่าไม้เยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ต่อมา
ลองคิดดูผมว่าทุกคนมันจะมีแง่มุมของตัวเอง

สังคมนี้ ผมว่าทุกคนมีนะครับ